อาเล็กครับปัดเล่นใหญ่ส่งดอกไม้ให้น้องจอยนะฮะ
ถึงอวสารคู่จิ้นแต่ก็ยังรู้สึกดีด้วยนะครับ

ก็รับรับมานะฮะว่าส่งดอกไม้ไปให้คุณจอยรินีจริงนะครับ

เรียกว่าให้พี่สาวนะฮะ
ลั่นถึงจะอวสารคู่จิ้นแต่ก็ยังรู้สึกดีด้วยนะครับ
เผยนะครับอีกฝ่ายหนึ่งส่งไลน์มาขอบคุณด้วย
คุณอเล็กซ์นะครับก็ได้มีการสัมภาษณ์

เราส่งไปให้เพราะว่าเราก็อยากแสดงความยินดีเฉย
ผู้จัดการของผมก็ส่งไปให้นะ
ซึ่งผู้จัดการผมนะครับก็ส่งแล้วผมก็ส่งนะฮะ
ช่อไม่ได้เล่นใหญ่นะครับผมฝากส่งมาให้พี่สาวพี่จอยเฉยๆแต่ ว่าไม่รู้ยังไงมันถึงไปอยู่บนเวทีนั้นได้ เขาว่าอย่างนั้นื เออหลังจากนั้นคุณ จอยก็มีการส่งไลน์มาขอบคุณนะ ฮะจริงๆก็คุยกับพี่จอยบ้างไม่ถึงกับเยอะแยะเราก็ยังสนิทกันอยู่หลายคนมองว่าอวสานกันไปแล้ว อืม อ๋ ออ มคือกลับกลายขึ้นไปตรงนั้นอืม